รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหน

ไทยอยู่ใน เอเชียไงลูก ไทย

มาเจอเธอทั้งที ปันปันชอบเล่นของสูงอะ อย่างน้อยๆชีวิต
ช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุด

มันจะเฮงซวยก็ช่างมัน
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดี
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษ

รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องคุณใช้เพลงมันมากวาดใจกรรมการไปได้

คะแนนของทีมแสบซ่ามหาสมุทร
ตื้นขึ้นมาเป็นสิบสามคะแนน

และโอกาสเป็นไปได้ก็มี
ถ้ากรรมการตัดสินใจใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
คะแนนก็จะกลับมาเสมอกัน
ติดตามชมการต่อสู้ของเด็กซ่าเสียงดีกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ร้องได้ยกกำลังซ่า

โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึง
กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

น้องปันนะครับเลือกเพลงเล่นของสูงนะครับ
ในเวอร์ชั่นของพี่ๆวงเคลียร์นะครับผม
สำหรับเพลงนี้มีความยากง่ายไหมครับ
มีครับ เพราะว่าเสียงมันสูงมากครับ
แล้วผมก็บวกขึ้นมาอีกหนึ่งคีย์ครับ
โอ้แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมชาวร็อกคนนี้นะครับ
และน้องป่านนะครับเลือกเพลงโคตรเร็วในดวงใจนะครับ
ของพี่ตั๊กกะแตนชนระดานะครับผม

เพลงนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะ เป็นเพลงที่ดุมากๆเลยครับ

เพราะโชว์นี้หนูก็มีการออกแบบมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ลุ้นกันด้วยค่ะ
ยังไงก็ขอให้น้องทั้งสองคนทำเต็มที่นะครับ
สู้ เย้ สู้แล้วลุยไป
รอบที่สามยกที่แปดเริ่ม

แล้วจำภาพความประทับใจได้ไหมครับ
ที่ร้องเพลงกันไปแล้วมีการพูดคุยหยอกล้อกันไป
จนเกิดเป็นคู่จิ้นระหว่างคู่นี้กันเกิดขึ้น
เราดีกว่าเราลูกผู้ชายเป็นไงบ้างครับปัน
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหน
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหน
ไทยอยู่ใน เอเชียไงลูก ไทย
ผิดครับไทยอยู่ในเจอครับ อยู่ในไหนอะ อะไรไทยอยู่
ใครอยู่ในเจอ ใช่เลยอะ เฮ้ย ปาน

นี่เออ

เอาปลาอะไรบินได้ เออเขาอาจจะมีมา

คิดไม่ถึงแล้วสิแต่เราคิดถึง

จากเพลงลูกทุ่งเพลงป๊อปที่เขาถนัดแล้ว
นะครับน้องปันถนัดเพลงอะไรลูก

ตอนนี้ก็คือที่สุด

นี่มาจากเพลง

Eyes are

ที่ทำได้นะลูก คุณแม่
ค่ะล่าสุดนี้เป็นประกวด ศิลปหัตถกรรมนักเรียนปี หกสอง ค่ะ ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติค่ะ

แต่ฝ่ายหญิงของเราก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันครับ
จริงแล้วหนูมีความสามารถพิเศษร้องเพลงของอะไรได้ครับ

甜蜜。
蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春光里。
เทียนมีฆ่าได้ตัวเทียนมี

你，梦见的就是你。谢谢。 น้องป่านและน้องปันปันลูก
ในศึกยกที่แปดนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกครับ
น้องปันนะครับเพราะฉะนั้นน้องป่านประจำที่ครับ

เล่นของสูงนะครับจากน้องปันครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง
ยังไงจะขอลองดูสักที
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร
รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน
ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป

ทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี
ก็ปล่อยเธอไปจากฉัน
ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ
แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เทียม
เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี
กว่าปล่อยเธอไปจากฉัน
ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน
เธอคงไม่ว่ากัน
ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน
ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน
ตกหลุมรักจริงๆ รักเธอจ
ริงเธอคงไม่ว่ากัน
เล่นของสูงนะครับจากน้องปันนะครับ
เป็นยังไงจ๊ะจบเท่ไหมเมื่อสักครู่จบเท่ไหม

หนูอยากถามปันปันว่า ปันปันชอบเล่นของสูงเหรอ?

เสน่ห์อย่างหนึ่งของน้องปันปันคือเป็นคนทำอะไรแล้วมันพอดีไปหมดเลยอะ
เมื่อกี้ตอนร้องไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนแบบกราฟมันไปเรื่อยๆแล้ว
เขาก็ดึงกราฟมันขึ้นมาด้วยการใส่ลูกเล่นบางอย่างเข้าไป
แปลกจังเลยอะ คือปันปันเป็นคนที่ร้องแล้วไม่ได้รู้สึกแบบว้าว เพราะมาก
แต่ว่าฟังทั้งเพลงแล้วรู้สึกมีอารมณ์ร่วม มีความสุข คล้อยตาม
ไม่ใช่แค่พี่ไอซ์คนเดียวนะปันปัน
พี่ไอ้ว่าป่านก็คอยตามนะเมื่อตะกี้เนี้ย
จริง ๆ ลองดู ลองดู

ลองเล่นอะไรสูง ๆ ดู

ปันเนี่ยเอาคำคอมเมนต์พวกเราเนี่ยเขาไปปรับใช้ทันทีเลยอะ
ไม่ใช่ว่าแค่ร้องแล้วใส่สีสันนะลูก

ปันได้ทำลายกำแพงตรงนั้นพังลงไปแล้ว

ที่ปันทำในวันนี้ถูกต้องที่สุดเลยลูกเก่งครับ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เราเรารู้สึกว่าปันปัน relax หมดเลย
ผมว่าเขาเริ่มมีประสบการณ์ทางการอยู่บนเวที

และตอนนี้เขาก็ควบคุมจิตใจได้
ด้วยครับ น้องปันปันเลือกเพลงที่โชว์เสียงสูงปริ๊ดตั้งใจมากวาดใจกรรมการในยกนี้ให้ได้แต่ต้องเจอไม้แข็งอย่างน้องป่านที่จะมาในเพลงฮิตหลายล้านวิวใครจะกำชัยชนะในยกนี้ต้องมาติดตาม
ชมกันต่อครับ อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะให้สวยก็ช่างมันก็ช่างมัน เนื้อหาเพลงนี้มันคงเหมือนเหมือนแบบน้องกำลังพูดกับผู้ชายคนหนึ่งว่า
เธอทิ้งฉันไป ฉันเกือบตาย
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก

ที่มากับเพลงโคตรเร็วในดวงใจนะครับ

เพลงนี้น้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน

เพลงโคตรเลวในดวงใจค่ะ
คุณตั๊กกะแตนชนระดา
โคตรเลวในดวงใจครับ
ซุเรียนนุ้ย

ฉันยังตั้งใจจำ ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ
ฉันรู้ฉันควรต้องลืมผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะให้สวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ

ดวงใจ
โน้นคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม

คนหลายใจ มันจะตายก็ตายแล้วกัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะแห่งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไม่เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้วในดวงใจ
เรื่องดีก็ยังพอมีให้จำ
เรื่องระยำที่ทำก็มีเยอะ
สักวันหนึ่งความช้ำเธอคงเจอ

อีกทีมีดีแค่เปลือกนอก
มากลิ้งกลอกเกลือกลัวชัวหนักหน้า
ฉันก็คนใจเด็ดเข็ดมายา
มาเสียท่าซ้ำสองต้องไม่มี
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมัน ก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกัน ก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไม่เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรเลวในดวงใจ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสูง
ก็ช่าง มัน
ดาน สันดานของเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลื

ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้วในดวงใจ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้ว ในดวงใจ
โคตรเลวในดวงใจนะครับ
จากน้องป่านจบไปแล้วนะครับ

ไวมากเลยนะ พอส่งไปปั๊บแล้วมาอีกแล้วอีกหนึ่งคำคมแล้วนะ ครับพี่ตั๊กเป็นยังไงบ้างครับ อืมคือจริงๆแล้วว่าโทนเสียงของพี่ตั๊กกะแตนกับป่านเนี่ยจะว่าไปอะมันก็จะไปคนละโทนเนาะเ พราะป่านอะไปทางหวานแต่เพลงนี้มันอยู่ในโหมดของเพลงดุเราจะทำยังไงอะ ให้เป็นผู้หญิงที่มันแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งฉันไม่แบบไม่แคร์เธอหรอกอะไรเงี้ย ครับ

กกระทันเพลงอะไรเงี้ยถ้าเราไปร้องก็ช่างมันก็ช่างมัน อารมณ์มันไม่ได้ อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห่งสวยก็ช่างมันก็
ถามว่าลูกร้องเพราะไหมโอ้ไพเราะมากเลยได้เปลี่ยนโหมดเป็นไทยดงไทยเดิม
แล้วมันเพราะจับจิตจับใจป้าตั๊กมากๆแต่ไม่เป็นไรป้าตั๊กนับถือต้องขอบอกว่านับถือใจคุณแม่
และก็นับถือใจเด็กผู้หญิงที่ชื่อป่าน ลูกแน่ เป็นเด็กผู้หญิงที่แน่ เก่งมากนะลูก

น้องป่านเนี่ยใจเด็ดจริง ๆ นะ คือเขาเลือกเพลงยากหมดเลยแม่
แต่มันมี part ที่ป่านทำได้ดีมาก ๆ แบบมาก ๆ อยากลุกขึ้นยืนปรบมือให้เลยก็คือ
ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นไทยเดิมแล้วเข้าแหล่ปุ๊บอะแล้วมันมีช่วงหวาน
อันนี้พี่ไอซ์เข้าใจว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นของน้องปรางปรางทิพย์หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
โหป่านทำได้สวยงามงดงามมากแต่ถ้าป่านลองย้อนกลับไปฟังพี่ปรางอีกทีหนึ่ง
ใน part ที่มันเป็นความดุดัน พี่ปางก็ดุดันกว่านี้
พี่ไอซ์อะอยากเห็นน้องป่านอะใช้เพลงเนี้ยประกวดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นเพลงยากที่มีโอกาสทำให้หนูได้คะแนนสูงมาก
แล้วถ้ายิ่งหนูฝึกกับเพลงนี้ไปเรื่อยๆนะ หนูจะกลายเป็นคนที่ทำเพลงนี้ได้คะแนนเต็มร้อย
หนูได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลย เชื่อพี่ไอขอบคุณครับ
คือจริงๆแล้วอะบอกได้เลยว่าเนื้อเสียงของน้องป่านเนี่ยโคตรดีเลย ดี
เอาจริงๆแต่ถ้าไม่ใช่ความหมายนี้หมายถึงแบบว่าเนื้อหาเพลงนี้มันต้อง
เหมือนเหมือนแบบน้องกำลังพูดกับผู้ชายคนหนึ่งว่าเธอทิ้งฉันไป ฉันแทบตาย
แต่ช่างมันนะ กับ เธอ ทิ้งฉันไป ฉันเกือบตาย
แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน
แค่ขยายความจากทั้งสองท่านคือน้ำเสียงกับความหมายของเพลงมันดันไม่ไปทางเดียวกัน
แต่เรื่องเนื้อเสียง ใช้ เพลงนี้แต่เพิ่มในสิ่งที่คุณไอซ์พูดนะเสียงเขา เพราะ
น้องป่านมีจุดแข็งที่เสียงร้องและน้องก็ทำเต็มที่ให้สมศักดิ์ศรีพี่สาวคนโตของทีม
ช่วงหน้าผลจะเป็นยังไงต้องติดตามกันห้ามเปลี่ยนช่องนะครับ
ทีมที่ชนะ คือทีม
เอาแล้วครับมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าพี่หอยจะมอบให้ใครจะเป็นน้องปันปันหรือน้องปานต้องมาลุ้นกันครับ
เจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะให้สวยก็ช่างมันก็ช่างมัน ซ่า
แซคครับ พี่เลี้ยงเป็นไงบ้าง ครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆว่ามองข้างหน้าอย่างมีสติค่อยๆคิดค่อยๆทำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ เชียบ ไม่ทราบว่าในยกนี้จะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่นะครับ
ถ้ามีแล้วถ้าเป็นของแสบซ่ามหาสมุทรนะครับจากสิบสามคะแนน
ถ้าได้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเข้าไปนะจากสองคะแนนจะเป็นสี่คะแนน
ก็จะเสมอกับสามซ่าล่าฝันเลยนะครับในยกนี้รอบที่สาม
ยกที่แปด ทีมที่ชนะคือทีม
มาลุ้นกันนะครับว่าคะแนนในยกที่แปดนี้จะเป็นของ
แสบซ่ามหาสมุทรหรือสามซ่าล่าฝันนะครับ
ทีมที่ชนะ คือทีม
มีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นครับ
พี่หอยครับเชิญที่แท่นยกกำลังซ่าครับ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
อ้าวจั๊ป

พี่หอยใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้แสบซ่ามหาสมุทรนั่นหมายความว่าทั้งสองทีมเสมอกันนะครับ

ว่า นี่แหละ สิ่งที่อยู่ในตัวน้องที่กำลังค้นหาว่า อันไหนคือตัวน้องจริงๆ
แล้วก็พัฒนาจากตรงตรงที่น้องเป็นอยู่ตรงนี้ไปข้างหน้า
แล้วน้องจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จะเป็นศิลปินในอนา

ขอบคุณฮะ ขอบคุณพี่หอยมากครับ
ปันในฐานะที่หนูเป็นตัวแทนของทีมแล้ว
คว้าคะแนนยกกำลังซ่าไปได้ในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับลูก
รู้สึกดีใจมากครับแบบโล่งเลยครับ
น้องป่านจ๋ารู้สึกยังไงบ้างลูก
เพลงนี้ที่จริงหนูก็ยังไม่เคยร้อง
หนูก็อยากจะได้ประสบการณ์จากเวทีนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีประกวดแข่งขันค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมในร้องได้ยกกำลังซ่ายกหน้าครับ น้องปันปันได้รับสิทธิ์ยกกำลังซ่าจากพี่หอยทำให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรเป็นผู้ชนะในยกนี้และได้คะแนนตีเสมอทีมสามซ่าล่าฝันสำเร็จจนได้อะไรก็เกิด

ติดตามเอาใจเชียร์เด็กซ่าเสียงดีได้ใหม่
ในยกหน้าของร้องได้ยกกำลังซ่า
ตอนผู้ชายมองมาทุกที อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ แดนเซอร์เต้นได้เพราะมีเพลง